แซ่บอีหลีเด้อครับพี่น้องเอ้ย
เมนูอีสานสุดแซ่บมือนี้
ขอนำเสนอสองเมนูหมกรสเด็ด
จากร้านครกไม้ไทยลาว
ร้านอาหารอีสานขนาดแท้เด้อค่ะเด้อ
เมนูแรกหมกรังพึ่ง

เพราะรังพึ่งนั้นโดยปกติแล้ว
ต้องไปเก็บถึงตามป่าเขาเลยทีเดียว
แต่ร้านนี้เขามีให้ชิมตลอดทุกระดูกาล
รับรองว่าสั่งได้ไม่อั้น
ขั้นตอนการทำไม่ยากค่ะ
เพียงแค่มีรังพึ่งอ่อนกับใบตอง

ขั้นตอนแรกนำรังพึ่งอ่อนมาวางไว้บนใบตองค่ะ
จากนั้นก็มกกันเลิศ
หมกภาษาอีสานแปลว่าฝังกลบ

ก็คือการทำให้สุกด้วยการหมกไฟนั่นเองล่ะค่ะ

และนำลงเต่าย่างแบบนี้นั่นเอง

เพียงแค่พลิกไปมาในระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที

เมื่อสุกแล้วใบตองจะเปลี่ยนเป็นสีเข้ม
เราก็ยกมาจัดใส่จาน
พร้อมเกลี่ยรังผึ้งให้แตกออกจะเห็นว่ามีตัวอ่อนในรังผึ้งเป็นตัวตัวอ้วน
อุ้ยแซ่บหลายเด้อ
หมกรังพึ่งทานจิ้มเกลือเท่านั้นรสชาติหวานมันเค็มเป็นตะแซ่บ
วันหนึ่งนี่สั่งประมาณ หนึ่งร้อย ที่คนเยอะๆเลยนี่มี หนึ่งร้อยห้าสิบ จานนะครับ
เมนูนี้เพียงหกสิบบาทเท่านั้นหากินง่ายไม่ต้องไปเก็บรังพึ่งเองถึงในป่า
แถมให้อีกหนึ่งเมนูหมกกับเมนูหมกกบ เมนูเนี้ยรสเด็ดจัดจ้าน แซ่บนัวต้องบอกต่อ
วิธีทำเริ่มจากการสับเนื้อกบให้เป็นชิ้น
จากนั้นปรุงรสแซ่บเลยโดยการใส่น้ำปลาสองช้อนหอมแดงใส่ทั้งลูก
เอาตามความชอบเลยนะคะ ตามด้วยพริกแกง ตะไคร้ พริก ใบมะกรูด
จากนั้นเราใส่น้ำซุปต้มสุกลงในหม้อตามเอาแบบพอคลุกคลิกไม่ต้องเยอะมากนะคะ
เพิ่มความหอมด้วยผักชีลาวใบแมงลักคนให้เข้ากันอีกสักหน่อยก็จัดใส่จานให้สวยงาม
ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้ เมนูนี้เพียง เก้าสิบ บาทเท่านั้นเองล่ะค่ะ
ขอเชิญชวนมากินที่ร้านโคกไม้ไทยลาวที่เดียวในกรุงเทพนะครับ
และนี่ค่ะ และนี่ค่ะ หมกกบ หมกหลังพึ่งนะคะ ซอย ซอย มวน ซืน
พ่อแม่พี่น้อง

ตะมวนหลายค่ะนี่คุณผู้ชมมาอยู่ด้านหน้าแล้ว
จะได้ชิมกันไหม มาจากร้านเลย เดี๋ยวเรือนชิมเองอันดับแรก

หมกรังพึ่งก่อนนี่ หมกรังพึ่งวิธีการทานคุณผู้ชมค่ะค่ะ เป็นจัง ซี่
อันนี้เนี่ยเขาเกี่ยมาให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าบกรังผึ้งจริงๆจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ

ต้องคุณผู้ชมค่ะเข้าป่าเข้าดงเข้าดอยไป
นี่ไปเก็บรังพึ่งมาคุณผู้ชมค่ะ
เวลารับประทานนะคะ เราเคลียร์เคลียร์ เคลียร์
จากนั้นไม่มีอะไรมากโรยเกลือลงไปนิดหนึ่ง
มันเป็นตาแสบอยู่บ่ค่ะ โอ้ยมันเป็นตาแซบนี่แหละ ค่ะ
วิธีการทำของหมกรังพึ่งนี้เขาเอาไปทำอะไรนะคะ
นี่คุณผู้ชมค่ะหมกรังพึ่งมาเสร็จใช่ไหมคะ อืม
เขาก็เอาใบตองเขาใบตองห่อก่อน

จะบอกว่าเค็มนักเรือหกเมื่อกี้

แต่มีขนาดใหญ่กว่าและมีความมันความหวานของไข่
เกลือตัดนิดนึงป๊าดตีโท
นูนี้เป็นเมนูที่หากินยากมากไหมคะคุณ
ยากเพราะว่าเริ่มจากการที่เขาต้องไปเข้าป่า
ค่ะ แล้วก็ไปหารังพึ่งคุณผู้ชมค่ะ
เขาให้ทานคำเดียวไม่ใช่เหรอคะให้ชิม
ไหนคุณลองพูดสิกล้องจับหน้าพี่ขวัญนิดนึง

นี่ถ่ายจากมุมหน้าบ้าน เอาแบบสาวเจ้ย

แซ่บบ่แซ่บบ่เจ้ย
แซ่บอุ้ยอ้าวทักเพื่อนบ้านนิดนึง
นี่แบบนี้นะคะ
หมกรังพึ่งผ่านไป หมกรังพึ่งผ่าน
ขอดูตัวท็อปของร้านนี่หน่อยมกโกบ
มกกบจะบอกว่าคุณผู้ชมเมื่อกี้ที่ฉันแอบอ่าน
แอบอ่านไลน์นะคะเขาบอกว่ามีหมกเขียดด้วยนะ

ฉันไม่เคยกินทั้งหมกกบหมกเขียดเป็นยังไงแต่
กบเนี่ยคือกบจะตัวใหญ่กว่า
แล้วก็เขียดเนี่ยมันจะเหมือนกบแต่ว่ามันตัวเล็ก
อันนี้คือคนที่ทานนะคะที่บ้านทานทั้งบ้านเลย

นะคะแล้วมันก็จะแบบว่ามีแบบเคี้ยวตรงองค์ตรงเอ็นเนี่ยค่ะ

ตรงขามันคุณผู้ชมเห็นข้อต่อมันไหมตรงนี้

แล้วเวลาเคี้ยวไปฟันแตกเด้อ
อันนี้ก็ต้องระวัง ระวังกัน นิดนึงเออ นี่ฉันสุขภาพฟัน ด้วย อ๋อค่ะ
อันนี้วิธีการทำเหมือนกันกับหมกรังพึ่งหรือเปล่าคะคุณ

แต่ว่าเป็นพวกสมุนไพรทางภาคอีสาน
แล้วมาใส่รวมกันให้มีความแซ่บยิ่งขึ้น
เผ็ดลงไปและที่สำคัญอาหารอีสาน
ห้ามขาดปลาร้าโดยเด็ดขาด

ซิมเบิง
จังใสล่ะ

เลยนะ อ่า ทีมงานจ๋าคือโกรธมากไม่มีข้าวเหนียว

ร้อนนะ เล่ารสชาติหน่อยเป็นไงเป็นไง

อ่อมเนี่ยนะมันก็จะมีรสชาติของความนัวของปลาร้านะคะ
แล้วก็หอมพริกหอมตะไคร้นะคะ
แล้วก็เป็นสมุนไพรทางภาคอีสานแบบนี้ใส่เข้าไป

แต่นี่ก็ทำพอประมาณแบบคลุกคลิก
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะได้เข้าเนื้อกับกบไปมากยิ่งขึ้น
แบบนี้สุดยอด แล้วแต่ละเมนูนี่คือราคาเบาๆ สบายกระเป๋าทั้งนั้นเลยเมื่อกี้